หนุ่มใหญ่ชาวโคราชนะคะทะเลาะกับพันรยา
แล้วก็หอบข้าวหอบของออกจากบ้านไป

แต่ว่าสุดท้ายเขาบอกไปเจอเป็นศพ
อยู่ในรถข้างไร่อ้อยแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี

เพราะว่าตรวจตามร่างกายไม่พบร่องรอยการทำร้าย
ตำรวจภูทรพระพุทธบาทสระบุรีเข้าตรวจสอบ
สภาพศพนายเวียรพัฒน์บวมขุนทศอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

เสียชีวิตคาที่นั่งคนขับอยู่ในรถเก๋ง

บอกว่าพบรถยนต์คันนี้จอดทิ้งไว้ตรงจุดนี้

จุดนี้เป็นบริเวณกลางป่าอ้อยข้างทางตำบลหนองแก่
เบื้องต้นตามร่างกายไม่พบร่องรอยบาดแผล
จากการถูกทำร้ายและคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวันนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
ทะเลาะกับพันรยาหอบข้าวหอบของขึ้นรถ
ขับรถออกจากบ้านหายไป
ภรรยาแจ้งความไว้วันจันทร์ที่ผ่านมา
ก่อนที่จะมีชาวบ้านไปพบกลายเป็นศพ
เจ้าหน้าที่จึงนำศพส่งตรวจที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ